จำได้ไหมว่านอนในห้องเก็บศพอะนอนประมาณกี่เดือนลูก ประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับ
หนูเคยเล่นกับผีด้วย พอแม่ลงมาแม่ก็เห็นแค่หนูคนเดียวแล้วก็เห็นของเล่นลอยได้ ฮะ

ผมเคยเจอผมไปโรงแรมครับทางภาคเหนือ
เดี๋ยวเรื่องผีไว้ก่อนไปโรงแรมทำไมโรงแรม
เชฟ มีลึกมีลึกนักลอนักลอ

โซ
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น

ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด
ยกละ ห้าพัน บาท

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะ

เข้าสู่การแข่งขัน

ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี

โรงพยาบาลพระปกเกล้ากับ

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า

บ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
การแข่งขันเดินทางมาถึง

ตอนนี้ทั้งสองทีมเหลือตัวแทนทีมละหนึ่ง

น้องฟาดินและน้องปี
คะแนนสะสมของทีมลูกหมูสามตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คะแนน
ส่วนทีมกระต่ายซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนน
แหสูสีกันขนาดนี้
การแข่งขันยกนี้คงจะสนุกน่าดู
ไปติดตามชมกันเลยครับ
เอาละครับเข้าสู่ยกที่หก
ยกที่หกนี้นะครับก็ยังมีโอกาสอีกนะทีมกระต่ายซ่านะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็กองเชียร์นะครับจากจังหวัดจันทบุรี
ก็ยังมีโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาแล้วก็แซงนำไปได้เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่าได้ประมาทซึ่งกันและกันนะครับ
คิดว่าพี่เลี้ยงเขาคงจะสอนแล้วก็เทรนด์กันมาดีแล้วล่ะ
ครับผมสำหรับยกที่หกนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้แล้ว
จากฟ้าดินนะครับ ทำให้เต็มที่นะลูก

โอ้โห เพลงเชฟบ้าเลยนะครับ เพลงของแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะครับ
รูปร่างนี่เหมือนกันมากนะครับอาจจะพลิ้วไหวเหนือสายน้ำก็ได้นะครับใครจะไปรู้ครับผม

งัดเอาความสามารถของเราออกมา งัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีออกมา โชว์ศักยภาพให้กรรมการเห็น
ให้คนอื่นเห็นให้คนทางบ้านเห็นว่าเราก็ทำได้ครับ

ถ้าสู้ลุยเลยครับผม ไป สู้ๆลูก

ลูกฮายอภพรชัดๆ
นี่แหละดูความน่ารักของเด็กน้อย

แต่ชีวิตนี้นะครับบอกเลยว่า
ผจญภัยมากมายเหลือเกิน
เพราะว่าแม่ของน้องฟาดินนี่
ก็เป็นหนี้เป็นสินอีกเหมือนกัน
ต้องหนีเจ้าหนี้กันเหมือนกันใช่ไหมลูก
คุณแม่มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่ครับ
ช่วง สอง ปีที่แล้วอะค่ะ จะ
คุณตาคือเป็นโรคหัวใจแล้ว
ถึงขั้นที่แบบว่าต้องผ่าตัด
ทำเขาเรียกอะไรทำบายพาสทำบอลลูน ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ครับแม่
ต่อหนึ่งเส้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกว่าบาท

เงินก็คือจะช่วยกัน

มีเงินเก็บอยู่บ้าง ไม่มีค่ะ คือกู้
กู้เลยเหรอแม่ ใช่ มันมีทั้งนอกระบบทั้งในระบบ
เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนค่อนข้างเยอะไง
ครับแล้วทีนี้ก็เลยเกิดการมีการทวงหนี้

เฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวอะจ่ายดอกไม่พอ

ตอนนั้นน่ะแม่ยังอยู่ยังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
คือกลางวันจะอยู่ในส่วนของเจ้าหน้าที่คลังพัสดุ
ก็คือทำงานปกติเช้าเลิกเย็น
โรตารี่ในที่นี้คือถ้าเป็นภาษาทั่วๆไปก็คือห้องดับจิต
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะเพราะว่าจริงมันมีการทวงหนี้
พอมีการทวงหนี้กันแล้วเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่าเรานอนที่บ้านไม่ได้แล้ว
เหมือนไปอาศัยห้องดับจิตเนี่ย
ใช่ค่ะ เอาฟาดินไปด้วย
โดยที่ให้อีกสองคนโตอะอยู่ที่บ้าน

เขาก็จะบอกว่าแม่ไปหาเงินแม่ไปทำงานอะไรก็แล้วแต่

แล้วเด็กน้อยเคยอยู่คนเดียวไหมแม่ในนั้น
เคยเหรอลูกฟาดินหนูไม่กลัวเหรอ?

ประมาณเกือบครึ่งปีได้ครับ

บางคืนมันอาจจะไม่กลัวแต่บางคืนอะ
บางทีจิตเราตกหน่อยอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะกลัวมีไหม?
หนูก็เลยออกไปแล้วหนูก็เห็นเป็นเด็กแล้วก็
ไปนั่งเล่นอยู่ข้างหน้าห้องเก็บศพ
คือห้องเย็นก็คือไม่สามารถเปิดจากข้างในได้

บางทีก็เล่นคุยกัน บ้าง โอ้สาว

อันนี้คือแม่อธิบายนิดนึงคือว่า
ช่วงก่อนที่เขาจะโทรตามให้แม่ขึ้นไปเก็บศพอะ

เขาหลับแล้วแม่ก็ขึ้นไป

ก็ถามว่าเล่นกับใครว่าเล่นกับเพื่อน

เขาก็ชี้แบบในห้องนอนมันจะมีมอนิเตอร์
แบบเป็นเก้าจอกล้องเก้าตัว
เขาก็ชี้ไปตรงนั้นมันจะเป็นต้นเหมือนต้นหูกวาง

คือแม่ไม่กลัวผีนะ

น่ากลัวเนอะไปนั่งเล่นกับเด็กเลยอะ
แล้วพอหนูรู้ว่าเป็นเด็กน้อยที่ไม่ใช่คนเนี่ยหนูไม่กลัวเหรอลูก ไม่

เขาเปิดรับ จิตเด็กไงบางทีจิตของเด็กอะ จิตยังบริสุทธิ์
บริสุทธิ์อยู่ เคยเจอบ้างไหม ผี อะไรอะ โอ้โห เนี่ยผีนะมึงไม่ใช่หมานะเจอใครอยากจะเจออีนี่โอ้ยอันนี้ไม่เคยเจอหรอกแต่ เมื่อกี้ไงครับ
มันทุกคนต้องเคยโดนผีอำพวกเราอะ

พวกเรามันต้องนอนโรงแรมอยู่แล้วเนาะมันหนีไม่ได้ใช่ ใช่ครับบางทีเราไปพักไง

แล้วแบบว่าเราเห็นเหมือนเป็นเงาคนอะ
เป็นเงาอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเงาแล้วเขา
เราอะแล้วเราหายใจว่ามัน

เรียกไปเถอะเสียงแหบเสียงแหบเสียงไม่ออกไม่รู้เป็นไร แต่มันก็มัน
มันต้องสู้อะสู้จนแบบให้สลัดออกให้ได้อะ
สลัดคือสู้สู้ปุ๊บสลัดออกไปเลย

อ๋อผัวขึ้นมาทับ

เราก็เหนื่อยกลับมาถอดแต่ชุดแล้วก็ฝากผู้จัดการบอกเก็บ
ขอนอนแล้วเพราะว่าเราบินไปแล้วก็ร้องเพลงเลย

นอนไปสักพักหนึ่งช่างแต่งหน้าที่นอนด้วยอีกเตียงหนึ่ง
เอาขาตั้งขึ้นมาปั้งขึ้นมาอย่างนี้
ตั้งแล้วมันก็เป็นผ้าสีขาวผ้าคุมที่นอนโรงแรม
ขึ้นมาเป็นขาเราก็เห็นเราก็บอกว่า

เราก็เดินลงจากเตียงไปแล้วก็มือไปปาดขาปั๊บอย่างนี้
คุณพระเจ้าพระคุณลุนช่อง ผ่านลมไปฟึบอย่างนี้
ทะลุไปเลยอะ
ตกใจ ตกใจกลับเตียงเลยบอกว่า
นอน นอน นอนเลย
สักพักเท่านั้นแหละคุณเอ้ยเชื่อไหมลูก
มานั่งอยู่ปลายเตียงนั่งร้องไห้เลยฮึก
แล้วเราถามเขาบอกว่าในจิตเนี่ยนะถามว่า

เขาบอกว่าเป็นเหมือนชื่อทางชาวเขา

บอกว่าพี่ช่วยร้องไห้ใส่กะลาให้หนูหน่อย

แล้วเราก็ตีปริศนานี้ตีแบบว่า

เช้าขึ้นมาผมก็ไปถามพ่อพ่อ

พ่อก็เลยตีความง่ายว่าสิ่งหนึ่งแหละ

แล้วก็เขาบอกว่าใครที่ถือกะลาแล้วลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกขอทาน

ก็แก้กันไปในเบื้องต้นก่อน

ทำแล้วอะไรแล้วก็ยังมาถวายสังกฐาน

โอ้น่ากลัวจริงๆ

จานแจ็ค

我เรียกว่าสองว่าสองสามเนี่ย

ต้องการพลคอนเสริมด่วน เป้เป้

ผมมาเก็บศพครับ เก็บศพลง
เอาขี่ล้างไปเลย
ขี่ล้างไปขี่ล้างแซ่งไป

มาแล้วลูก
ผมเสียใจด้วยครับเขาเสียชีวิตแล้วครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลำเพลินรู้แล้วขยันขึ้นเวทีเมื่ออยากจะเล่นที่นี่

ไปร้องเพลงเปิดหมวกที่ไหน ก็แล้วแต่วันไหนมีตลาดก็ไป แล้วไปร้องครั้ง
ครั้งหนึ่งอะลูกแต่ละครั้งได้เงินเยอะที่สุดเคยจำได้ไหมเท่าไหร่ โอ้โห เก้าพันเก้า สร้างห้องน้ำวัด

ใช้งบประมาณสามหมื่นเปิดหมวกประมาณสองเดือนรวบรวมเงิน

คุณชอบไหมคะ มีคะผู้ชาย
ชอบหญิงตรงไหนไหนไหนไหน
นี้ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดหนา
อ้าว

เฮ้ย
เฮ่ย

ต้องให้พี่เลี้ยงอย่างคุณแซคชุมแพร
มาเก็บหุ่นผีออกจากพื้นที่ไปซะก่อน

ก็แล้วแต่วันไหนมีตลาดก็ไป แล้วไปร้องครั้งครั้งหนึ่งอะลูกแต่ละครั้งได้เงินเยอะที่สุด

เป็นสองตลาดค่ะ โอ้เหรอลูก

แล้วก็ตอนเย็นเป็นตลาดหกโมงถึงประมาณสามทุ่ม ก็ไม่
พันห้า โอ้โห ก็เยอะนะ

ไม่ตอนนั้นมีพี่ที่เป็นขวัญนาคไปร้องด้วย

ก็คือจะเอาไปช่วยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้สร้างห้องน้ำวัด

สามหมื่นก็เปิดหมวกประมาณสองเดือนรวบรวมเงิน โถลูก เปิด

เอาเงินไปช่วยให้แม่บ้างไหมคะลูก
ช่วยครับเวลาเปิดหมวกมาก็คือแบบเป็นทุนการศึกษา
แล้วก็อีกกองหนึ่งจะไปใช้หนี้ให้แม่ค่ะ อืม
ตอนเนี้ยหนี้อะจากสองสามแสนได้
ตอนนี้เหลือมาไม่ถึงแสนแล้วค่ะ
ที่เขาร้องเพลงเปิดหมวกแล้วเอาเงินไปทำบุญสร้างห้องน้ำอะ
ก็คือเนื่องจากสาเหตุที่ว่าบ้านที่เราเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่อะ
เจ้าของบ้านคนเก่าอะเขาเสียชีวิตในบ้าน
คนข้างบ้านเขาบอกว่าเนี่ยเจ้าของบ้านเขาตายนะกล้าอยู่แล้วอย่างเงี้ย

ก็เลยแบบว่าเอาวะลองหาเงินมัดจำดู
แล้วก็พอหลังจากนั้นน่ะเริ่มดี
ไปเปิดหมวกก็ได้ไปตรงไหนก็มีงานเข้ามา

ก็เลยเริ่มแบบคิดว่าน่าจะอยู่แล้วแบบดีด้วยบ้านหลังนี้เนาะ
เจ้าของบ้านเขาน่าจะเออเมตตาอะไรอย่างเงี้ย เมตตา

ทุกครั้งที่ฟาดินไปเปิดหมวกแล้วได้เงินเงี้ย
เช้ามาก็คือจะไปทำให้เขา
ถ้าอันไหนที่แบบได้เงินมาเยอะหน่อยจะเป็นทำสังฆทาน
ดีมากแม่จ๋าบุญกุศลทำไปเถอะ

เรียนนะเรียนก็เรียนดีทำงานด้วยนะครับ

ที่เก่งที่สุดเลยก็เห็นจะเป็นการบวกเลข

หนูเรียนสอบได้เกรดที่เท่าไหร่คณิตศาสตร์อะลูก

ฟาดินเปิดศึกในยกที่หก
เตรียมตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนลูก

แล้ววันนี้ฟาดินจะมาในเพลงอะไรลูก
เชฟบะครับ ฮะ ว้าว

นี่ไงบอกว่าเป็นลูกสาวแม่ฮาย ไง เออ ว่า
ต้องเรียนคุณผู้ชมจริงนะว่าฟาดินเนี่ยเป็นลูกชายนะครับ
แต่เสียงของน้องยังเป็นเสียงโทนของผู้หญิง
ถ้าเขาไปต่อเพลงของผู้ชายเนี่ยเขาจะร้องสูงมาก

หนูจุดทูปขอเจ้าของเขาหรือยังลูก

การที่เราจะนำเพลงของหลายคนไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย
กระทั่งพี่เอเองนะลูกบางทีก่อนขึ้นเวทีจะยกมือไหว้
คือขอบทเพลงของเราเนี่ยมาร้องให้กับคุณผู้ชมจะได้มีความสุข

ขอให้แม่ฮาย
โดนจิตโดนใจให้หนูร้องอย่าผิดอย่าเพี้ยน

เข้าฝันบอกหนูนะ เออ หนูรู้ว่าแม่ชอบหมูต้ม แม่ยังเคยฝันถึงเอเลย

ไม่ต้องจุดธูปยังไม่ตายเอ
เดี๋ยวก่อนนะเจอหน้าดู

ขอให้หนูชนะเลิศในการแข่งขันนะลูกนะ
ว่าแต่อีเอเดี๋ยวเจอกูดูกูดูนะ

เอาล่ะมาพบกับเพลงเชฟบะนะ
เชฟบะเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะ

ก็กลายเป็นเพลงของแม่ฮายไปแล้ว
ก็ยังคงโด่งดังแล้วก็เชฟแม่หายก็ยังบะอยู่ลูก
เพราะฉะนั้นอีตอนที่บะบะบะบะเนี่ย
เขาเล่นกับกลองได้ลงจังหวะดีจริงนะ

เราเชื่อเพราะเด็กคนนี้ความสามารถไม่ธรรมดาจริงครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วทีมลูกหมูสามตัว
น้องฟาดินกับบทเพลงเชฟบะ
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเลย

คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
ชอบหญิงตรงไหนไหนไหน
ไหนไหนไหนลองไว้ใจบอกหน่อย

เชฟบะ
อกยี่สิบหกอกสามสิบห้า
หน้าผากน้อง บอก

รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ

น่าดูน่าดีจีโก

นักลอนักลอ

ขอ
น

เท่านั้นแล้วก็
เชฟบะ คุณชอบไหมคะ ไหมคะผู้ชาย
ชอบหญิงตรงไหนไหนไหนไหนไหนไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดหนา
เทปปะ เอวยี่สิบหกอกสาม
หน้าผากน้องนูน บอกว่าพันคนคนคงรู้
เอ้ารักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ
เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่
หน้าสูงหน้าสิหน้าดูหน้าดีที่ก็เสียงอยู่ไหนคะ
เชฟบะบะบะบะบะมีละมีละนักล้อนักล้อ

ขอเพียงมาเดียวเท่านั้นแหละคุณ

ขอเพียงมาเดียวเท่านั้นแหละคุณ

เจ็บบ่

เทปปะปะปะปะปะปะปะปะปะเทป
โอ้โหนี่มันทายาทของคุณฮายอาภาพรชัด

กรรมการจะให้คะแนนเท่าไหร่
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ

แล้วละสายตาจากกันไม่ได้จริง

เชฟบะบะบะบะบะมีละมีละนักแล้วนักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงละเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบ
สู่ขอ ขอเพียงอันเดียวเท่านั้นแหละคุณ เอาฟังนี่จ้าเทปบะ เทปบะบะบะบะบะบะบะบะบะ เทป
โอ้ยอย่ารอช้าเลยครับคณะกรรมการ

เหมือนมาดูศิลปินมาโชว์เอางี้แล้วกันนะอะ

เหมือนเขามาคอนเสิร์ตอะแบบเป็นไลฟ์

ใช่ นั่งกันไม่ติด
แล้วละสายตาจากกันไม่ได้จริง

โอ้โห นี่เขาเรียกว่าปล่อยของปล่อย
ความอ้วนนี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะ

ไม่รู้จะติอะไรคือเหมือนมาดูคอนเสิร์ต

นี่แสดงว่าชอบจัดเลยนะ
ในรูปแบบของการโชว์หรือว่าการแสดง
ถ้าเกิดว่าเป็นนักร้องแล้ว
อย่างนี้คือโอเคสมบูรณ์นะ
แต่ถ้าในกรอบของการประกวด
มันจะต้องมีความถูกต้องอยู่บ้าง

แต่ว่านี่มันคือเหมือนมืออาชีพเขาทำกันอะ

ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะลูก

พี่ฝนยังอยากได้ความถูกต้อง

เพื่อเป็นมาตรฐานและเป็นพื้นฐานที่แน่นของหนูในการร้องเพลง

หนูจะคิดว่าอันนี้มันถูกต้องแล้ว

ความแน่นของพื้นฐานหนูมันจะไม่มี
แล้วหนูจะกลายเป็นคนร้องเพลงร้องทิ้งร้องคว่างอืม

พื้นฐานแน่นไว้ดีที่สุด
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปรับใช้ในอนาคตว่า
คนดูสนุกเราดึงกับจังหวะอะไรได้
เราสามารถรู้ได้

เนี่ยเก่งขึ้นเก่งขึ้นและ

และรูปแบบของมืออาชีพด้วยนะคะ
ฝากคุณแม่ด้วยนะคะเก่งมากลูก
เข้าใจพี่ฝนนะลูกเนาะอันนั้นก็คือวิชาเพราะว่า
วิชานะลูกอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะว่า
ถ้าเผื่อว่ามีอีกหนึ่งท่านเนี่ยอีกคนนึงเขาขึ้นมา
ถ้ากรณีถ้าเผื่อว่าเขาใช้เพลงเพลงเดียวกับหนูเชฟ
ดับมืออาชีพจริงหนูเล่นกับคนดงคนดูแบบว่าเก่งมากเลย
มาถึงเวลาแล้วล่ะครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่าน

คะแนนของน้องฟาดินคือ
ยี่สิบเจ็ดคะแนนครับ
ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าฝ่ายคู่ต่อสู้อีกหนึ่งทีมที่ขึ้นมาเขาจะนำบทเพลงอะไรมาสู้กับฟาดินนะลูกนะ
น้องฟาดินคว้าคะแนนการโชว์ในเพลงเชฟบะไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ตบมือให้กับฟ้าดินหน่อยครับ

ชื่นชมกันไปลูกสมกับเป็นศิลปินตัวน้อยของทีมพวกเราจริงครับ

ตบมือให้กับ ฟ้าดิน เชียบเชียบ เชียบเชียบเชียบ เชียบ
การแข่งขันยกที่หกในครึ่งแรก

จากความสามารถของน้องฟาดิน
ที่เพิ่มคะแนนสะสมให้ทีมลูกหมูสามตัวเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน
ถ้าน้องปิ่นตัวแทนทีมกระต่ายซ่าทำได้ ยี่สิบแปด คะแนนในตอนต่อไป
ทีมกระต่ายซ่าจะตีเสมอขึ้นมาได้
งานนี้สนุกแน่ในร้องได้ยกกำลังซ่า
นักร้องสายประกวดเขามีท่าประจำไหมลูก

แต่พี่ตั๊กก็จะไปเถอะไปจงไปไปซะ

ต้นฉบับไม่ได้ดูง่ายๆเว้ยต้องเสียตังค์เว้ย
อามีเราร้องฟรีอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
มันผิดตั้งแต่แอบฮักแล้วล่ะ
เอ้า หงุดหงิดก็บอกกันด้วย
คนหวยบอกกันมา รั
กเธอไม่คลายสุดหัวใจ

ใจ จะหลับตานอนครั้งใด
ยังส่งใจไปหาทุกที่